ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะว่าเป็น
เหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหา
กับทางเจ้าของสวนนะครับคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ศาล
ซึ่งใช้ในการเร่งนะครับการเจริญเติบโตของลำไยครับ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองคนด้วยกันและบาดเจ็บด้วยนะครับ

ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
และมีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นคนงานชาวเมียนมา
และน้องภรรยาของเจ้าของบ้าน ถูกแรงระเบิดนะครับ
แล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่า
คือด้วยการที่แรงอัดเนี่ยมันแรงมากนะครับ
อวัยวะผู้เสียชีวิตนั้นไปไกลจากจุดระเบิดมากถึงสามสิบเมตร
นอกจากนี้ครับมีคนเจ็บอีกหนึ่งคน
เป็นคนงานชายชาวเมียนมาอาการสาหัสนะครับ
มีแผลไฟไหม้ตามร่างกายนะฮะเนี่ยสภาพที่เกิดเหตุครับ
นอกจากตัวโครงสร้างอาคารที่โอ้โหเสียหายทั้งหลังเนี่ยฮะ
มีรถยนต์พังเสียหายอีกสองคันนะครับ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนงานผสมสารตั้งต้น

กระสอบกระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัมนะ
มียูเรียอีกหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลกรัมคุณผู้ชมครับ

ได้มีการประเมินนะครับว่าไอ้แรงระเบิดเนี่ยนะครับมันรุนแรงมากคือจะถามว่าไอ้พลังงานของระเบิดรุนแรงเท่าไหร่เนี่ยเมื่อเทียบกับระเบิดจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ทราบตรงนั้นแต่ถ้าประเมินเนี่ยมันแรงมาก
อย่างที่ผมบอกว่าตอนที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
คือแรงระเบิดมันทำให้ อวัยวะไปไกลถึงสามสิบเมตรนะฮะ
ทางผู้กำกับการสพพร้าวเปิดเผยนะครับ
บอกว่าจากการสอบสวนเจ้าของสวนครับ
เชื่อว่าเหตุสลดครั้งนี้เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ของคนงานที่เพิ่งจะรับเข้ามาทำงาน
แล้วมีการผสมสารเคมีที่นะครับเกิดปฏิกิริยา
โดยไม่มีการควบคุมขั้นตอนนะฮะก็เลยแจ้งไปสามข้อหานะครับ
กับทางเจ้าของสวนนะครับคือครอบครองสารเคมีอันตราย
โดยไม่ได้รับอนุญาตกระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็มีข้อกล่าวหาให้ที่พักกับจ้างแรงงานต่างด้าว
โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะฮะโอ้นี่มีข้อหานี้ด้วยอีกหนึ่งข้อหานะครับ
นอกจากนี้ยังพบข้อสังเกตว่าปกตินะครับสารเร่งลำไยนี้
ชาวสวนนั้นจะไม่เก็บไว้เป็นจำนวนมาก เหมือนกับทางเจ้าของสวนฮะ
หลังจากนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ นะครับในรายงานไปนะครับว่า
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ล่าสุดนั้นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปตัวเลขนะครับเสียชีวิตสามศพด้วยกันนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเป็นชาวเมียนมานะครับสองคน
แล้วก็เป็นน้องภรรยาเจ้าของบ้านอีกหนึ่งคนด้วยกันนะครับ